ผู้บัญชาการทหารบกก็เตรียมให้ฝ่ายกฎหมายของกองทัพบก
ขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีรายชื่อ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพคนใดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ในสำนวนที่ดำเนินการตรวจสอบอยู่
นายปรีชาเลิศกมลมาศกรรมการปปชได้กล่าวถึงความคืบหน้า
คดีนี้มีหลายสำนวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปช.
โดยปปชจะดูเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเป็นหลัก
ว่าจัดซื้อในราคาแพงเกินจริงหรือไม่
เป็นประเด็นที่พิสูจน์ลำบากว่ามีการทุจริตหรือไม่
เพราะว่าหลายประเทศที่ซื้อเครื่องดังกล่าวต่างก็ถูกหลอกทั้งสิ้น
มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นรายชื่อ

การจัดซื้อทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้อง
แต่เนื่องจากบริษัทที่จัดซื้ออยู่ต่างประเทศ

ส่วนพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ

หมายให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบการจัดซื้อ
และให้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ไปตรวจสอบข้อกฎหมายเพื่อขอรับค่าชดเชย

ขณะที่นายสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลอดีต
รองนายกรัฐมนตรีและเป็นแก่นำพักเพื่อไทย
ขอฝากความหวังให้นายกรัฐมนตรีช่วยทวงคืนค่าโง่
ที่ประเทศไทยถูกหลอกลวงไปกลับคืนมาด้วย

ก็ต้องนำคนผิดมารับโทษให้ได้